มาดูท่าทีของทนายตั้มบ้างทนายตั้มเขาบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงเหลือเกิน
เป็นห่วงใครคนที่ให้คลิปมานะฮะคนที่เอาคลิปนี้มาเปิดเผยเนี่ยนะครับ
ทนายตั้มบอกว่าไม่รู้หลังจากนี้จะเกิดอะไรกับเขาหรือพวกเขา
คนที่เอาคลิปมาส่งให้เขาเปิดเผยอีกทีนึงเนี่ย
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับหรือทนายตั้มเป็นคนเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับ
ที่มีการใช้ถุงคลุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิต
แล้วก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลเป็นอย่างมากคือความปลอดภัยของทุกคน
ส่งข้อมูลและคลิปฆาตกรรมผู้ต้องหาให้ผม
พวกเขาไม่ได้อยู่ในที่สว่างแบบผม
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง
มันไม่ง่ายเลยนะครับที่ใครสักคนจะกล้าเปิดโปรง
ฆาตกรที่มีพฤติการโหดร้ายแบบนี้
ยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับเอาลองฟังดูฮะ
คือตอนนี้นะครับ เอ่อตั้งแต่จับภูมิกับโจ้ได้เนี่ย
ทราบว่าทางภาคหกนะครับได้มีการไล่สอบแล้วแหละว่าใครกันแน่ที่เอา
ข้อมูลแล้วก็คลิปมาให้ผมนะครับตอนนี้เนี่ยตำรวจที่
เกี่ยวข้องกับการให้ข้อมูลผมเนี่ยตอนนี้หวาดกลัวกันหมดแล้วนะครับเพราะว่า
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเรื่องเนี้ยบางผู้ใหญ่บางส่วนก็อาจจะมองว่าทำให้องค์กร
แล้วก็เรื่องหน้าที่การงานว่าไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไป
พอพูดถึงทนายสิทธาแล้วต้องพูดถึงทนายเดชาด้วยฮะ
ทนายเดชาทนายคลายทุกข์บอกว่าคุณไม่ต้องมาเป็นห่วงหรอก
คนที่เขาเปิดโปรงเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้รับอันตรายอะไรตอนนี้
ผู้กำกับโจ้ก็เข้าคุกไปแล้วคลิปวงจรปิดวันที่สี่สิงหาคม
ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าคลิปวงจรปิดหายไป
ซึ่งเรื่องนี้นะครับกำลังดำเนินการขอหลักฐานเพิ่ม
โดยระบุอีกว่าเวลา สิบแปดนาฬิกาจะไลฟ์นะครับ

นะฮะกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

ไม่มีใครเรามีต้องโกหกไปเรื่อย

เพราะว่าภูมิกับโจ้ก็อยู่ในคุกเลย
ไม่มี ไม่มีมันเป็นละครละครปัญหาภายในองค์กรของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสบายใจได้
เขาถึงตัดบทไม่ให้สัมภาษณ์นานเพราะว่าถ้า ถามไปถามมามันจะกลายเป็นเรื่องการโยกย้ายอืม
แต่งตั้งอะไรพวกนี้กันแกล้งเนี่ยมันจะเสียภาพลักษณ์อะ